หลังบ้านเนี่ย มันมีจอมปลวกขึ้นมา เออ เป็นไง มีจอมปลวก แล้วเป็นไงลุง

หมายเลขที่ขูดช้อมปลวก

ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้

Number in the ดอยอิจิกิจามาต้อย

พอขูดไปขูดมาเชื่อไหม

ตัวเลขโผล่ขึ้นมาชัดๆเลย

เลขเดียวกับช่องไทยรัฐเลย

ตื่นเช้ามาลุงไปแทงหวยเลยสาม

หวยกินไอ้จอมปลวกหลอกลุง

เฮ้ยมันมีเหรอ อุ้ย

ถ้าลุงจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ย

ก่อนหวยออกสักหนึ่งวันหรือสองวันเนี่ย

ทำบุญเสร็จอาบน้ำ

นี่ ซื้อรถให้เมีย

ซื้อที่ดินให้เมีย ว้าว

แล้วก็ไปนอนค้างบ้านเมียเลยที่สกลนคร

ใช่ไปถึงสกลนคร

มาเข้าฝันอีก มาเข้าฝันอีก

ว่ารวยว่าเลยเลย เออ รอยาว เลย เราก็เลย บอกเมีย เราก็
เลยบอกเมีย รถที่ เป็นไงเป็นไง

ที่ที่เพิ่งซื้อมาขาย ขายบ้านเมียด้วย ไอ้ขายทำไมอะ ไอ้ นี่

ดิ กาจะรวยเลยกาจะรวยเลย เอาให้ตั้งตัวได้เลย พอวันหวยออกลม
แทบใส่ หวยมันออกเก้าแป หวยออกเก้าเก้า
ด เฮ้ย ทำไมอะ ลืมนึกไปอะดิ ไอ้นี่เล่นทั้งตัว ลืม

มานวดเหมือนเดิม

นุ้ยน้ำเหนียว โอ้โหยให้ เก่งเหรอ

เรื่องหวยนี่ต้องปรึกษาเขาเลย

จริงเหรอ เรื่องหวย จริง

หมูห้าหมาหก เฮ้ย หมูห้าหมา

เมียด่า เมียด่าเมียนี่ก็สี่ ครับผม

ฝันเห็นเอ่อ ฝันเห็นนักร้องชื่อตั๊ก เห็นอะไร

รู้สึกกันปะ โอ้โห

น่ แปดมา อ่าถ้าตักกับ โอ้ เหรอ
พี่เคยฝันไหมเรื่องหวยเนี่ย

ว่ายังไงพี่นุ้ย ฝันว่าชะโงกหน้าต่าง

นอนที่ไหนเนี่ย นอนที่ทาวน์อินทาวน์
เอาทำไมไม่นอนบ้านอะ
ก็ไปประชุมไงประชุมบริษัทไง เออ

มีไหม อกหักก็เหมือนกับเล่นหวย
ยังไง ปากเขาบอกว่า

แต่พอมีเลขเด็ดก็เอาอีกเอาอีก

เนี่ยไอ้จอมปลวกที่เล่าให้ฟังเนี่ย เออ
มาหลอกให้ลุงเนี่ยแทงหวยแล้วก็ไม่ถูก
แล้วตกลงจะต้องการกำจัด
งั้นจะฆ่าไอ้พวกตัวนี้ให้ตายทั้งหลังเลย

อ่า นะเป็นไงข้ามลงนะ

เจอเมียปุ๊บกระโดดเข่าปั๊บเมียบีบ

อันนี้ราคาถูกครับนี่เชลไดรท์

พูดฮะอันนี้ถูกที่สุดนี่ของผม

เรื่องไหมเนี่ยวันนี้

ถูก นี่อะไร นี่ก็เชลได นี่ไง อันนี้ถูกกว่า

อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกกว่า

อันไหนครับบวกแล้วถูกที่สุดอะ

ยากำจัดปลวกสามแบบนี้แบบไหนราคา
ราคาราคาไหน

ราคาถูก ที่สุดถูก ที่สุด น่าไปเป็นพรีเซนเตอร์แปลกนะครับพี่บอลถ้าเก่งขนาดนี้นะ ขอพักความสนุกสักครู่
ช่วงหน้าคุณรอนจะตอบถูก
ผ่านไปได้หรือไม่ห้ามพลาด